สำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะปกติแล้ว
ค่ะก็จะมีนักกีฬาดาวรุ่งมาแข่งขันจำนวนมาก
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนักกีฬาดาวรุ่งในแต่ละวัน
แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเด็กมากคนนี้
อายุเพียงแค่เก้าขวบเท่านั้นนะครับ

ก็คือน้องกริตยาสวัสดีครับ

น้องคนนี้ครับผลงานดีตั้งแต่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งที่แล้ว

มาครั้งนี้เป้าหมายเธอเหมือนเดิม

ลีลาวงสวิงเด็ดไม่เบาสำหรับน้องก้าวกฤติยาสวัสดี
วัยเก้าขวบนักกีฬาวูดบอลจังหวัดลบบุรี
ที่เข้าร่วมแข่งขันนครสวรรค์เกมครั้งที่ สี่สิบสี่

เริ่มเล่นกีฬาฟุตบอลตั้งแต่อายุหกขวบ
เพราะเห็นพี่สาวเล่นกีฬาชนิดนี้ จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจ และอยาก
ที่หนูอยากเล่นฟุตบอลค่ะ

ไม่ค่ะ เพราะว่าเรามั่นใจในตัวเองค่ะ

เราก็ยังดีใจที่เราทำได้เต็มที่

อยากได้เหรียญทองกับเหรียญเงินค่ะ
อยากจะเก็บไว้ให้พ่อกับแม่
และตอนที่เราแก่ไว้ดูต่างหน้าค่ะ
โตขึ้นความฝันอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติไหม

ก็อยากทำให้ดีที่สุด
และ มุ่งหน้าเดินต่อไปให้ถึงที่สุดค่ะ
จากเด็กในโครงการพัฒนากอล์ฟและวูดบอล
เพื่อเด็กด้อยโอกาสจังหวัดรบบุรี
แต่มีโอกาสได้ฝึกกีฬาฟุตบอลกับโปรชนะ

ทำให้น้องก้าวมีพัฒนาการด้านอาวุธบอลอย่างรวดเร็ว
จนสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญแรกในชีวิต
จากการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติจันทบูรณ์เกม

และจากความมุ่งมั่นของเด็กน้อยวัยเก้าขวบคนนี้

น้องก้าวจะเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอนาคต
เด็กนะครับก็มีความคิดที่ยังยังทันของของรุ่นพี่ไม่ได้
แต่น้องจะมีความพยายามสูงที่จะเรียนรู้

เขาก็ฝันฝันอยากอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติ
ระดับชาติขึ้นไป
ผมตั้งไว้ประมาณอีก สองถึงสาม ปี
ตอนนี้น้องน้องอายุนะครับเก้าปีประมาณสักสี่ปี

ก็ ถือว่าน่าจะ มีฝีมือที่ไปสู้กับพวกพี่ๆเขาได้แล้วฮะ

คุณพ่อจิรเดชจะเป็นคนแบ่งเวลาให้เหมาะสม

ส่วนในการเล่นกีฬาคุณพ่อก็มองว่า

และหวังว่าสักวันหนึ่งอยากเห็นลูกของเขาติดทีมชาติไทยเหมือนกัน
ก็ภูมิใจครับภูมิใจมาก
ก็อยากจะให้เป็นทีมชาติ

ก็แบ่งเวลาให้เป็นช่วงครับ
คือช่วงเช้าไปโรงเรียนตื่นนอนไปโรงเรียน
เย็นกลับมาก็ให้ทำการบ้าน
ทำการบ้านเสร็จก็พาไปเล่นพาไปซ้อมกีฬาครับ

และความตั้งใจที่เด็กน้อยวัยเก้าขวบคนนี้
ทำให้วันนี้เธอกลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่ง
ของวงการวูดบอลไทยได้อย่างไม่มีข้อสงสัย
ยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน